สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะได้จัดประชุมผู้นำเยาวชนอาชีวศึกษาระดับอาเซียนขึ้น
เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ผ่านผลงานของนักเรียนนักศึกษาค่ะ
นายอักกณิตคลังแสงรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
ได้กล่าวว่าการประชุมผู้นำเยาวชนอาชีวศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับสำนักงานเลขาธิการ
การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จัดขึ้น ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ผ่านการนำเสนอผลงานของนักเรียนนักศึกษา การสร้างความตระหนักในการเข้าถึงมาตรฐานวิชาชีพนานาชาติ
ความเข้าใจในการเรียนรู้แบบบูรณาการตลอดจนการเรียนรู้ด้านสเต็มศึกษาที่จะสอดคล้องและเชื่อมโยงกับการพัฒนาการจัดการอาชีวศึกษา
และเป็นการส่งเสริมการนำความรู้ในการเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ไปปรับใช้กับทุกสาขาวิชาชีพนะคะ
การประชุมครั้งนี้ค่ะมีครูนักเรียนนักศึกษาจากสมาชิกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศสมาชิกสมทบจำนวน แปด ประเทศ
ประกอบไปด้วยประเทศไทยค่ะ ลาว เวียดนาม กัมพูชา พม่า มาเลเซีย อินโดนีเซีย และจีน รวม สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คน
โดยแต่ละประเทศจะพิจารณาคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาจาก สี่ กลุ่มสาขาวิชาชีพค่ะ
ประกอบไปด้วยสาขาการบริการและการท่องเที่ยว สาขาเกษตรกรรมและประมง สาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เมคคาทรอนิกส์ และการผลิตนะคะ
สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ บริหารธุรกิจและพาณิชยกรรม เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ค่ะ